เวลาเปิดไปดูก็จะเจอแต่คลิปที่ทำให้ยิ้มทำให้หัวเราะ

เพราะว่ามีคุณตาท่านหนึ่งนะฮะ
ท่านป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อุตส่าห์นั่งรถทัวร์จากร้อยเอ็ด
มาหาลูกที่กรุงเทพมหานครมีลูกอยู่ห้าคน

หนึ่งจะเล่าให้ทุกคนฟัง ในวันที่ยี่สิบ

คุณตาท่านนี้ คุณตาท่านนี้มีชื่อว่าคุณตาบุญมี พอคุณตาขึ้นมาบนรถสิ่งหนึ่งที่พนักงานทำ

พื้น แต่ดีที่มีพี่ทหารนะครับ เสียสละแทน คุณตาดูหิวมาก ช่วงเวลาที่รถจอด
พักนะครับ ผมก็ลงไปซื้อลูกชิ้นมาให้คุณตากินไปพลางๆก่อน ผมถามคุณตา
บุญมีว่า คุณตาบุญมีขึ้นมากรุงเทพทำไมครับ

มีบอกว่าคุณตาคิดถึงลูก คุณตามีลูก

คนมาอยู่กรุงเทพหมด แต่ไม่เคยมีปีไหนเลยที่ ลูกทั้งห้าคนจะกลับบ้าน คือเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาลูกชายใช่ไหมครับ แต่ว่าติดต่อเขาไม่ได้ ลองพอจะมีเบอร์ไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อให้
คุณตาบุญมีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านเพียงแค่ร้อยเดียว
ผมโทรหาลูกของคุณตาบุญมีทั้งห้าคน

ให้มาหาพ่อหน่อยเขาตัดสายทุกคนเลย

ผมไม่คิดว่าผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง
สงสารคุณตามากๆเลยครับ

จุกไม่พอครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ผมเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่า
พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกหลายคนได้
ไอ้ก๊อฟน้ำตาแตกไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าลูกห้าคนอาจจะเลี้ยงพ่อแม่พ่อคนเดียวไม่ได้หรือเปล่า

ชาวเน็ตดูคลิปนี้จุกอกครับสงสารคุณตาฮะ
หลังจากคุณตาอยู่บนรถทัวร์
นั่งรถมาแบบเศร้านะครับ
จะกลับที่ร้อยเอ็ดอันนี้ขากลับแล้ว
คุณตาบุญมีอายุแปดสิบสามปีเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยครับ
มาจากร้อยเอ็ดมาหาลูกห้าคนทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าลูกไม่เคยกลับบ้านไปหาคุณตาเลย
คุณตาบุญมีมากรุงเทพคุณตาบอกว่ามาด้วยความคิดถึง

อย่าว่าแต่เจอเลยครับเสียงก็ยังไม่ได้ยินเพราะอะไร
เพราะโทรไปหาลูกห้าคนไม่รับสายสักคนเดียว
พลเมืองดีท่านนี้ฟังเรื่องราวแล้วก็รู้สึกสงสารจับใจ
ก็เลยอาสา บากหน้าโทรไปหาลูกของคุณตาบุญมีให้
แล้วเมื่อโทรไปนะครับลูกคนหนึ่งของคุณตาบุญมีรับสายครับ
มันเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ
พลเมืองดีบอกว่าพ่อคุณป่วยนะให้กลับมาหาหน่อย นะฮะ
คนที่รับสายไม่พูดอะไรครับตัดสายทิ้งแล้วก็ปิดเครื่องหนีไปเลยคุณผู้ชมครับ
พลเมืองดีท่านนี้ดีใจหายมอบเงินให้คุณตาไว้ใช้จำนวนหนึ่ง
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ว่าลูกของตาบุญมีทั้งห้าคน
เผื่อจะได้รับจะได้รู้บ้างจะกลับมาเยี่ยมพ่อบ้าง
ต่อมาพลเมืองดีรายนี้นะครับโทรกลับไปหาตาบุญมีอีกครั้งโอ้ยังตามงานพ่อคุณเอ้ยใจดีเหลือเกินนะฮะ
ปรากฏว่าตาบุญมีมากรุงเทพอีกครับคุณผู้ชมครับ ครั้งที่สองนะ
และคุณตาบุญมีก็ผิดหวังซ้ำสองครับ ไม่มีลูกคนไหนมาหาตาบุญมีเลยสักคน
คุณตาพูดแบบตัดเพาะว่ายังไงรู้ไหมฮะ จะไม่มาอีกแล้ว จะไม่มาอีกแล้ว ว่ายังไงคะ อืม
ผมไม่รู้ว่าคุณตารู้สึกยังไงแต่ผมรู้สึกได้ บรรดาชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้สงสารคุณตาบุญมีจับใจนะฮะ
อยากให้ลูกทั้งห้าคนกลับมาดูแลพ่อที่อายุแปดสิบสามแล้วนะฮะ แล้วก็ยังชื่นชมน้ำใจของพลเมืองดี
เจ้าของคลิปท่านนี้ที่คอยเป็นห่วงนะยังอุตส่าห์ขอเซฟเบอร์คุณตาบุญมีโทรกลับไปนะ
ให้กินตอนที่หิวนะ แล้วก็ต้องขอบคุณทหารที่สละที่นั่งให้ด้วยตัวเองไปนั่งกับพื้น

พ่อคนเดียวเลี้ยงลูกมาตั้งห้าคนยังเลี้ยงได้เลย
นะฮะแล้วทำไมลูกห้าคนจะย้อนกลับไปดูแลพ่อบ้างไม่ได้ล่ะ นะ ค่ะ
เตรียมทิชชู่เช็ดน้ำเช็ดน้ำตาต่อข่าวนี้